คุณผู้ชมอีกหนึ่งอุทาหรณ์ก็คือเรื่องของการขับขี่
แล้วก็การที่จะออกจากปากซอย
ดูให้ดีเถอะครับถ้าดูไม่ดีแล้วก็ทะเลอร์ทะล่าออกมา
รถที่เขาวิ่งตรงมาก็ชนเข้าเต็มแล้วครับ
อันตรายจริงนะจะบอกว่าอันตรายสองเด้งยังไงรู้ไหม
ออกมาไม่ทันได้ดูรถชนแล้วหมุนเคว้ง
คุณไม่ใส่หัวกันน๊อกคุณเห็นไหมให้คอยลงไปเต็ม
ดีนะครับไม่หัวลงไปตรงพื้นพอดิบพอดี
เพราะอะไรรู้ไหมนั่นคือจุดสำคัญของศีรษะเรานะ

แล้วก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับคือการที่จะออกมาเนี่ย
คือถ้าทะเลอร์ทะล่าพลวดพลาดออกมา
อันนี้ผมดูแล้วในลักษณะเขาก็เองก็มองแต่ลักษณะเหมือนกับว่าไปบิด ใช่ ออกตัวเร็ว
ไปบิดคันเร่งปุ๊บออกมาพอดีเลยจังหวะ

ในเบื้องต้นกันไปแต่บอกแบบนี้ก็ฝากเตือนกันเอาไว้แหละครับคุณผู้ชมครับว่ามันอันตรายจริงนะฮะ
ต้องระวังกันด้วยกับการที่จะออกจากตรอกซอกซอยแบบนี้
และที่สำคัญขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะที่เรามาฝากเตือนกันนะเนาะ
เพราะมันมีเรื่องราวแบบนี้เยอะแยะมากมายจริงนะครับ

เล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ